คุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณของชาวบุรีรำ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกัน
เป็นการประกอบพิธีกรรมกันนะคะ
คุณไม่ต้องตกใจ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรกัน

ผู้สูงอายุเขาก็ทำพิธีกรรมลำผีฟ้า
เพื่อรักษาอาการป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ตามความเชื่อ
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ
โดยการนำพิธีกรรมนี้ชาวบ้านก็จะแต่งเครื่องเส้นบูชาพญาแถน
ด้วยเครื่องบูชาที่เรียกว่าเครื่องคาย
คายขันห้าขันแปดก็จะมีทูบเทียนดอกไม้สิบสามคู่
เงินสิบสองบาทข้าวสารหนึ่งถ้วยไข่ไก่หนึ่งฟองกล้วยหนึ่งหวี
ข้าวต้มสองมัดกระจกหวีและผ้าไหมแล้วก็มีน้ำหอมหนึ่งขวดด้วยนะคะ

โดยเครื่องเส้นเหล่านี้เนี่ยก็จะเอามาจัดเตรียมไว้
อกจากนี้ก็ยังเตรียมเสื้อผ้าผู้ป่วยด้วย

ทรงหรือเปล่า โดยชาวบ้านที่มาร่วมพิธีกรรมเขาต้องแต่งกายให้เข้ากับพิธีกรรมด้วยนะ ก็คือจะต้องใส่ชุดผ้าไหม มีผ้าขาวม้าพาดบ่า พาดที่ไหล่ แล้วก็ดอกจำปาทัดหู หรือว่าร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ

ก็จะฟ้อนรำเป็นวงตามจังหวะเสียงแคนและกลอง ใช่จากนั้นล่ะค่ะผู้สูงอายุที่ร่วมพิธี แบบนี้
เขาก็จะทำอย่างที่ได้ดูกันไปตอนต้น
ก็คือแย่งหุ่นช้างหุ่นม้า

เพื่อเขามองว่าเป็นสิ่งของที่เป็นสิริมงคล
ใครได้ไปบูชาก็จะเสริมมงคลให้กับตัวเองด้วย